แกะสลักเป็นศิลปะแขนงหนึ่งซึ่งเกิดจากความชำนาญโดยเฉพาะช่วงต้นรัตนโกสินทร์
แกะสลักผักและผลไม้เป็นงานที่กุลสตรีจะต้องเรียนรู้ และจะต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับลักษณะของผักที่นำมาทำเครื่องจิ้ม
จึงจะถือว่ามีความเพียบพร้อม ซึ่งงานแกะสลักจะเป็นการสะท้อนความงามของกุลสตรีไทย
อีกทั้งยังต้องมีความพิถีพิถันในการนำผักที่ผ่านการแกะสลักแล้วมาจัดตกแต่งมื้ออาหารให้เกิดความเพลิดเพลินตาและเจริญอาหารไปพร้อมกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน